สวัสดีค่ะ สัญจรทั่วอาทิตย์ สวัสดีครับ ก็ติดทั่วไทยนะครับติดตามได้ตลอดข่าว สุดสัปดาห์
เสียงดังฟังชัดหน่อยเพราะว่านี่เป็นตลอดข่าวสุดสัปดาห์ส่งท้ายปี
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันนี้เป็นวันสุดท้ายของตลอดข่าวสุดสัปดาห์ เดี๋ยว
ชัดแล้วชัดยัง เออเออเอา ยังไม่ชัดเลยยังไม่ชัด ยัง ยังไม่ชัดเหรอคะ เออเอาเอา ยัง ยัง ยังไม่เอาออกไปอีก
ไม่เห็นรูขุมขน วันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายของรายการตลอดข่าวสุดสัปดาห์ของปีนี้

ดิฉันก็สบายใจแล้วเพราะว่าปีหน้าฟ้าใหม่เราก็จะมาเจอกันแบบยาวๆไปเลยเช่นเคยนะคะ
ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่ให้การตอบรับกันมายาวนานแบบนี้
ทุกวันอาทิตย์เราเจอกันพร้อมกับเรื่องราวสนุกที่นำมาฝากกัน
วันนี้เนี่ยนะสามสิบละวันที่สามสิบเราเจอกันตอนบ่ายโมงถูกไหม
น้องใบตองย้ำหน่อยเพราะว่าวันนี้จะเป็นงวดสุดท้าย
ใช่แล้วเหตุผลที่เรามาตอนบ่ายโมงเพราะว่าตอนบ่ายสองโมงนะคะ
จะมีการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล ถูกไหมครับ
และเป็นงวดสุดท้ายของปีนี้
ขอสักทีเถอะรอมาทั้งปีแล้ว
ขอตรงแบบหกตัวเขาเรียกอะไรรางวัลที่หนึ่ง
โอ้โหคุณขอหกตัวตรงเลยเหรอฮะ
ถูกต้องรางวัลที่หนึ่งเลยเพราะว่ารอมายี่สิบปี
รอมานานมากแล้วเออเพราะโดนโดนเนี่ยโดนส่วนใหญ่ก็โดนรับประทาน

ได้ขออย่างน้อยหกล้านอะอย่างน้อย
ดูขอไม่มากเลยเนอะ
สักใบหนึ่งลอตเตอรี่ไงเราต้องอุดหนุนรัฐบาล
เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิตก็ว่ากันไป
ติดตามกันได้กับการถ่ายทอดสดต่อจากรายการของเรานะครับ

ส่วนในวันนี้นะครับมาพูดคุยถึงเรื่องของการไปเที่ยวกันดีกว่า

เดือนนี้เดือนธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายของปี

แต่ส่วนคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้
เขามีแต่คุณผู้ชมอยู่คนเดียวนะอยากจะ ไม่เป็นคนสุดเขาบอกว่า
ท้ายด้วย เขาดาวเนี่ยมันมีแต่สิ้นปี
แต่ว่าเธอคนดีจะมีจากนี้และตลอดไป ถั่วต้วม
เพราะฉะนั้นนะครับบอกกันหน่อยแล้วกันว่า
ช่วงสิ้นปีแบบนี้เขาดาวน์ปีใหม่
จะไปเคาน์ดาวน์ที่ไหน จะไปฉลองกันที่ไหนยังไงบ้าง
พรุ่งนี้แล้วนะจะเข้าดาวน์กันแล้วนะคุณผู้ชมนะ
ปีใหม่นี้ไปฉลองที่ไหนกันบ้าง

อยู่จังหวัดไหนก็ส่งมาทักทายกันได้เช่นเดียวกัน
แล้วก็หลายๆคนก็คงจะสงสัยนะว่าเราสองคนไปเคาน์ดาวน์ที่ไหน ใช่อื
ถ้าเห็นหน้ากันสองคนแบบนี้ไม่ได้เข้าดาวน์ที่ไหนนะครับ
เขาดาวน์ที่ออฟฟิศครับวิภาวดีฮะ
บางทีก็อาจจะอยู่บ้าน แล้วก็หลับไป

การพักผ่อนมันก็เป็นอีกหนึ่งอย่าง

เราที่อื่นก็ทักทายกันได้

เพราะว่าพูดถึงเขาดาวน์พูดถึงสิ้นปีแบบนี้

เรามีสถานที่เที่ยวดีเด็ดโดน
ต้อนรับหน้าหนาวเดี๋ยวพาไปชมทะเลหมอกสวยในหลากหลายภาคนะคะ
ให้ดูบรรยากาศเรียกน้ำย่อยกันก่อน
เผื่อใครยังไม่เคยไปยังไม่เคยเห็นอยู่ที่ไหนอะไรยังไงจังหวัดไหนบ้าง